คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวการท่องเที่ยวยังไม่หมด

ปลาน่ารักปลาโมลาโมล่า
นี่แค่ฟังชื่อก็น่ารักแล้วใช่ไหม
รู้ใช่ไหมหน้าตาเป็นยังไงไปดูกันเลย

นี่ปลาโมลาโมล่าเนี่ยคุณหน้าตาแบบนี้
หรือว่าเขาเรียกกันว่าปลาแสงอาทิตย์นะคะ
เป็นหนึ่งในตำนานของนักดำน้ำเลยนะ

เฟซบุ๊กแฟนเพจเขาหลัก
โพสต์คลิปของปลาโมลาโมล่าค่ะ
เขาพบปลาที่บริเวณกองหิน
บาลากูด้าหมู่เกาะซีมิลัน
อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานี่เอง

ก็มีชาวนักดำน้ำทั่วไป

เป็นความฝันของนักดำน้ำหลายคน

ต้องไปดูที่บาหลี

มาโผล่ที่นี่ที่ซิมิลันเนี่ย
ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องราวความมหัศ
ของท้องทะเลกันเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ปลาโมลาโมล่าเนี่ยนะยังวางไข่มากที่สุดในโลกก็คือประมาณ สามร้อย ล้านฟองค่ะ
โดยไข่เขาก็จะล่องลอยไปตามกระแสน้ำ

จะไม่ดูแลซึ่งจะเหลือรอด
โตมาเป็นปลาที่มีขนาดสมบูรณ์

ถือว่าเป็นสัตว์ธรรมชาติที่สวยงาม
มาให้เราได้ชื่นชมกันแบบใกล้

บนท้องทะเลไทยโอ้สุดยอด

สมบูรณ์อยู่นะมีความอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียวนะคะ

นุรักษ์กันเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ

สีครามนะ ดำน้ำกัน ท้อง พังงานี่เอง

เมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามแบบนี้